สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking ช่องหนึ่งค่ะ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่
ค่ะทุกวันค่ะ เป็นแหละวันจันทร์

ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็แน่นอน

แล้วก็แน่นอนค่ะเรามีแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐนะคะ

ไทยรัฐมันก็เด้งขึ้นมาหมดทุกรายการค่ะเจอเราได้ตลอดเวลา

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
มีพระราชดำรัฐเนื่องจากในเดือนพฤศจิกายนปี สองพัน
เพื่อแก้ปัญหาอุทธกภัยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคใต้
ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติน้ำท่วมอย่างยั่งยืน
โดยมีพระราชดำรัฐดังนี้
หาดใหญ่ที่น้ำท่วมอย่างมากมายเช่นนี้
ท่านผู้ที่อยู่ในท้องที่ก็ได้เห็นด้วยตาของตนเอง
แต่ว่าไม่ทันรู้ว่ามันมาอย่างไร
ถ้าถามผู้อยู่ที่หาดใหญ่เอง
ทั้งประชาชนทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารและพลเรือน
ว่าน้ำนั้นมาอย่างไร
สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ทราบ
แม้แต่ผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในทางอุทกศาสตร์
หรือในทางชนรับประทานก็ไม่ทราบ
ความจริงก่อนที่เกิดเรื่องอย่างนี้ได้

และเคยไปชี้ว่าควรที่จะทำอะไร

หรือทำแล้วก็ได้สร้างอะไรอื่นขึ้นมาขวางกิจการที่จะป้องกัน
หรือทำให้ไม่เกิดอุทธกภัยเช่นนี้
ถ้าไปดูท่านผู้ที่อยู่แถวนั้นและจะกลับบ้าน
หรือกลับไปในที่ที่ไปปฏิบัติได้
ให้ไปดูทางด้านตะวันตกของเมืองมีถนน
แต่ว่าถนนนั้นพยายามทำขึ้นมาแล้วเป็นคล้ายผนังกั้นน้ำ
มีให้น้ำเข้าไปในเมืองก็ไม่ได้ทำ
หรือทำแล้วก็ไม่ได้รักษาทางทิศเหนือ
หรือทางตะวันตกเฉียงเหนือ
มีถนนที่กำลังสร้างหรือสร้างใหม่

มิให้น้ำออกจากตัวเมืองได้
จึงทำให้น้ำท่วมในตัวเมืองถึงสองเมตรสามเมตร

น้ำท่วมที่ควรพิจารณาดำเนินการน่าจะได้แก่
การขุดคลองระบายน้ำขนาดใหญ่
ทำให้หน้าที่แบ่งน้ำจากคลองอู่ตะเภา
หรือช่วยรับน้ำที่ไหลลงมาท่วมตัวอำเภอหาดใหญ่
ให้ระบายลงสู่ทะเลสาบสงขลาโดยเร็ว
ทั้งนี้ให้พิจารณาร่วมกับระบบผังเมือง
ให้มีความสอดคล้อง
และได้รับประโยชน์ร่วมกันด้วย
ในการบรรเทาอุทธกภัยอำเภอหาดใหญ่

สามารถช่วยบรรเทาปัญหาอุทธกภัย
ครั้งนั้นของอำเภอหาดใหญ่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
จึงเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวอำเภอหาดใหญ่
อย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ

หาดใหญ่นี้คือเป็นจังหวัดที่ อำเภอที่สูง เป็นอำเภอ

เวลาเราไปหาดใหญ่เพราะเรามองออกจากโรงแรม

พอน้ำเข้ามาเสร็จออกไม่ได้
กลาย เป็นที่กั้นน้ำไปเลยทะเลสาบไปเลย ก็กลายเป็นทะเลสาบไปเลย ไงนั่นไง

ท่านเนี่ยนะอัจฉริยภาพ ถูกต้องนะครับ
แต่ที่แน่นะฮะตอนนี้นะครับมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
วิกฤตอุทกภัยนะครับภาคใต้เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วสิบเก้ารายนะฮะ
เตือนนะครับรับมือมรสุมฝนถล่มซ้ำนะฮะ
ขณะที่แปดเมืองเนี่ยเผชิญมวลน้ำไหลหลาก
เมืองคอนยังอ่วมอุตุเตือนสิบสามจังหวัดใต้ฝนหนักนี่นะ
นายชัดชัยพรหมเลิศนะฮะอธิบดีกรมป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยเนี่ย
กล่าวสรุปสถานการณ์ฝนตกอย่างต่อเนื่อง
และตกหนักด้วยนะฮะรวมถึงอุทธกภัยนะครับที่ภาคใต้
บอกว่าขณะนี้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันในสิบจังหวัด
มันจะเป็นพัทธลุงนราธิวาสยะลาสงขลาปัตตานีตรังสุราธานี
นครศรีธรรมราชนะฮะชุมพรระนอง รวมทั้งหมดนะฮะเก้าสิบเอ็ด อำเภอ
ตำบล สี่พันสองร้อยห้า หมู่บ้าน ประชาชนนะครับได้รับผลกระทบตอนนี้เนี่ยนะฮะ
ครัวเรือน บุคคลนะเป็นคนนะฮะ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสอง คน เกือบล้านอะ

คนที่ตอนนี้กำลังเดือดร้อนอยู่นะครับผู้เสียชีวิต สิบเก้า รายสูญหายไปหนึ่งรายนะครับ
สถานที่ราชการเสียหาย ห้า แห่งถนนสองร้อยสิบแปด จุดที่จะพัง
คอสะพาน ห้าสิบเก้า แห่งนะฮะปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว
จังหวัดได้แก่ยารากับระนองนะครับ
ก็ยังคงมีสถานการณ์ใน แปด จังหวัดนะฮะรวม แปดสิบห้า อำเภอ ห้าร้อยยี่สิบสาม ตำบล

แต่ในขณะเดียวกันเขายังบอกว่าจะมีฝนเนี่ย

แล้วก็จะกลับมาตกหนักอีกทีเนี่ย
จะมีฝนเพิ่มเนี่ยสิบถึงสิบสี่

ตอนแรกเราประกาศไปเราทำรายการข่าวใส่ไข่ที่แล้ว

สักพักเราก็เพิ่มเป็นสามสิบปี
ณขนาดนี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้วห้าสิบปี

ที่แบบว่าเขาบอกว่าทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ย

ครั้งสุดท้ายที่พวกเราไปรับโทรศัพท์กันคุณคิดดูเอาเองแล้วกันว่า

แต่โอเคอันนั้นก็ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
ณวันนี้คือต้องบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย

ตอนแรกว่าจะเปิดพรุ่งนี้ เราจะปิดสองวันใช่ไหม

คือเขาบอกเขาขอเคลียร์รันเวย์สักนิดนึง
ซึ่งการสนามบินส่วนใหญ่
คือถนนสายเอเชียถูกตัดขาดไปซะส่วนใหญ่แล้ว
เพราะฉะนั้นการสัญจรระหว่างกรุงเทพ

ทางรถไฟบางจุดก็ถูกตัดขาดไปบ้าง

แล้วก็นอกจากน้ำป่าไหลหลาก

น้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างจะเต็ม
เมื่อน้ำในอ่างเก็บน้ำเต็มทุกพื้นที่ปุ๊บ

ที่อยู่ทางภาคใต้นะก็สามารถที่จะบริจาคได้นะครับ

บริจาคเงินผ่านบัญชีกระแสรายวันนะครับ

ฟังไว้ดีนะฮะสภากาชาติไทย
ช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัย

สาขาสภากาชาติไทย

เลขที่บัญชีนะครับ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับ

ดีนะฮะก็บริจาค
เงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยทางภาคใต้

ตัวทีนะครับแล้วก็ส่งไปที่
ครั้งละสิบบาทเนี่ยเขาไม่หักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ

ที่ดินอยู่ที่นั่น ตอนนี้คือปัญหาคือ

พี่คิดดูว่าสามอ่างเนี่ยที่อำเภอบางสะพานเนี่ย

ด้วยฝนตกหนักมาห้าวันติดต่อกัน
นะฮะส่งผลตอนนี้การจราจรเนี่ย

เพื่อที่จะนำเงินไปบริจาคให้กับ

นี่โดนน้ำท่วมแล้ว แต่ที่ชัยนาธคุณเห็นข่าวยัง

แต่ในขณะที่น้ำเต็มเต็ม

ตอนนี้เกือบเห็น เห็น เห็นสันทรายแล้ว เอ๊ะมันทำไมถึงเป็น อย่างนี้นะง

ฮ่องกงมาเกาะช่วงนี้อากาศมันจะต้อง

ตื่นผู้เบิกบานโถ คุณนี่ไปซื้อลอตโต้อยู่ญี่ปุ่นนะฮะคุณไม่มาพูดนะครับคุณนี่แบบ ปกติฮ่องกงมาเก๊า ป่านนี้มันหนาวแล้วอะ
ตอนนี้เราไปไม่มีความหนาวพี่อากาศยี่สิบกว่า
เขาบอกว่าสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วเห็น
ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยมันจะมาเริ่มหนาวเดือนนี้
หลังจากที่ฝนสักแป๊บนึงเขาบอกมันอาจจะหนาว
ส่งผลให้ยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกานะฮะ
อย่างที่อเมริกาเขาบอกเลยว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนี้
วันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งเขาก็บอกเลยว่าสภาพอากาศเนี่ยแปรปรวนไม่หยุดมา
ยุโรปกับสหรัฐอเมริกาอาจจะเป็นสองทวีป
ที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างจะสุด
เพราะว่ามันหนาวจนสุดเขาเรียกอย่าเยือก

อุณหภูมิเนี่ยปกติติดลบเนี่ยเราก็ว่าเยอะแล้ว
อันนี้คืออุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าจุดเยือกแข็งอีกพี่
ทุบสถิติเนี่ยสุดรอบในรอบสามสิบปีไม่เคยเกิดขึ้นมาเลย

มันคงยังไม่แตกรุ่นคุณคุณตายก่อนอะง่าย

แต่มายูได้อยู่เห็นแน่นะ

คือพี่มันลดลงไปเนี่ยลบไปสิบสี่องศา

บางพื้นที่เนี่ยติดลบถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า องศานะฮะ
สหรัฐอเมริกาอุณหภูมิติดลบไม่น้อยหน้า

ตอนนี้ปัญหาคือว่าแม้กระทั่งเป็นทวีปที่พัฒนาแล้วเนี่ย

เผชิญสภาพอากาศหนาวจัดแบบผิดปกติพี่
จากคลื่นความหนาวเย็นแผ่ปกคลุมหลายประเทศ
โดยโปแลนด์อุณหภูมิติดลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียส
ขณะที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในสวิสเตอร์แลนด์นะครับ

สวิสเตอร์แลนด์เนี่ยติดลบถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า เกือบติดลบ สามสิบ องศาเซ

ทางด้านอเมริกาที่เมื่อกี้ซานฟาตอนนี้พูด

อเมริกาเนี่ยเมื่อวันเสาร์ที่เจ็ดมกราคมเนี่ย
พื้นที่ตอนใต้ของรัฐเวอร์จิเนียเนี่ย
กับตอนเหนือของรัฐนอร์ทคาโรไลนาเนี่ย
หิมะตกหนักจนมีความหนาเนี่ย

ก็เท่า สามสิบเซนนี้ผมว่าน่าจะเลยตะตุ่มขึ้นมาอีกนะ

คนเราสูง๑แปดสิบยังสูงขนาดนั้นมันขึ้นมาสามสิบพี่คิดดู

เพราะฉะนั้นณวันนี้อากาศที่อเมริกานะฮะ
ที่รัฐเวอร์จิเนียแล้วก็นอร์ทคาโรไลนาเนี่ย
ติดลบไปแล้วราวสิบห้าองศาเซลเซียส
เพราะฉะนั้นอากาศเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา
แต่เอเชียของเราสังเกตไหมปีนี้เอเชียของเรากับกับ

กับหนาวช้ากับไม่ค่อยมีความหนาว

เหมือนวันนี้ใครจะไปรู้ว่าหน้าหนาว
ใช่หน้าหนาวนั้นเป็นหน้าฝนได้ไง

ในขณะเดียวกันแม้ทุกปีป่านี้อีสานอากาศมันจะเย็นขึ้น
อีสานเย็นอยู่ สองสาม วันก็ร้อนอีกแล้ว

โอเคนะครับเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า
เห็นบอกมีเรื่องราวสุดแปลกนะฮะงานศพเนี่ยแจกไก่ชน ใจไก่ชนพี่
เอาไปตีกันแปดสิบตัวไว้แจกไก่ชน
แล้วก็มีเรื่องของโจรแสบตะเวนงัดกระจกรถนะฮะ
ฉกซ้ำทำมา ยี่สิบสาม ครั้งทำไปได้ยังไงวะยี่สิบสาม ครั้ง

สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ ครับผม
เมื่อกี้ที่เราทิ้งท้ายเอาไว้เกี่ยวกับโจรนะพี่เน
โจรตะเวนงัดกระจกรถยนต์กี่คันนะพี่

เขามีกี่คันอะทำยี่สิบสามครั้ง
นะฮะคืออย่างนี้เขาบอกว่าตอนนี้จับกลุ่มโจรคนนี้ได้แล้วนะครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยนะฮะสืบเนื่องจากเมื่อสองสามเดือนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เกิดเหตุคนร้ายเนี่ยตะเวนงัดกระจกรถของชาวบ้านนะเพื่อขโมยทรัพย์สิน
เรียกว่าบ่อยครั้งมากเลยนะฮะในพื้นที่ต่างนะครับ
แล้วก็มีพื้นที่มากกว่าในพื้นที่เนี่ยนะพื้นที่อื่นมากกว่า ยี่สิบ ครั้งเขาว่าอย่างนั้น
โดยล่าสุดนะฮะเกิดเหตุขึ้นที่บริเวณปลายแหลมสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการวางแผนติดตามจับกลุ่มคนร้าย
จนสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้นะฮะในขณะที่กำลังขับรถเพื่อหาเหยื่อ
ในเบื้องต้นก็ยอมรับสารภาพนะคุณผู้ชมครับบอกว่าเคยก่อเหตุมาแล้ว
ยี่สิบสามครั้ง ได้ทรัพย์สินไปจำนวนมากส่วนหนึ่งเนี่ยก็นำไปขาย
เพื่อนำเงินไปใช้จ่ายให้ในครอบครัวรวมถึงซื้อยาเสพติด
ส่วนทรัพย์สินอื่นที่ไม่ได้เอาไปขายนะครับ
เพราะว่าเป็นทรัพย์สินที่สามารถนำมาสู่การจับกลุ่มได้

เพราะ มันตาม ได้ เพราะถ้าเกิดเอามา มันตามได้ ก็ทิ้งหมด

ของกลางที่ตำรวจยึดได้เนี่ยนะฮะก็มีไขควงปากแบน
เป็นอุปกรณ์ในการงัดกระจกรถเนี่ยนะฮะหนึ่งอัน
หมวกกันน็อกนะครับหนึ่งใบแจ็คเก็ตแล้วก็มีกางเกงยีน
มีธนบัตรนะฮะจำนวน ยี่สิบเอ็ด ฉบับนะฮะ
แล้วก็มีเงินต่างประเทศสามสิบหกฉบับ
มีตัวจำนำกระเป๋าสตางค์แหวนเพชรหนึ่งวง
โทรศัพท์มือถือสามเครื่อง ไอแพด หนึ่งเครื่องแบตเตอรี่สำรองสองก้อน
มีแฟลตไดท์มีรูปหลวงพ่อแช่มสององค์

แล้วก็มีฮาร์ดดิสต์จำนวนสามอัน
เขาบอกว่าแต่คนนี้นะฮะเขาเข้าไปเรียนวิชานี้มาจากในคุก

ไปโดนจับมาเมื่อ สองสาม เดือนก่อนนะคดียาเสพติด อ๋อ

แล้วเพื่อนก็เลยสอนให้เอาไขควงอันหนึ่งไปงัดกระจกรถให้แตก
แล้วก็ขโมยของใช้เวลาห้านาทีเท่านั้น
ทำมาทั้งหมดยี่สิบสามครั้งแล้ว กว่าจะ

ก็ใช่ไงแต่แต่เขาก็ฉลาดนะ

ถ้าสมมุติจะเจอที่ไหนก็สามารถจับได้เลย

ทุกวันนี้เขาบอกโดยเฉพาะปีนี้คุณก็ต้องระวังกันให้มากขึ้นจะมี อะไรอย่างเงี้ยมิจฉาจะเยอะขึ้น ก็เยอะเหมือนกัน ฮะ ใช่ไงก็เพราะว่าโอ้โหเนอะ

คุณจัดงานแล้วคุณจะแจกอะไรเป็นของชำรวย อุ้ยจัดงานอะไรล่ะ ฮะตบปาก คุณถามหันไปถามคนข้างๆคุณดีกว่าไหม
คุณคุณหาว่าคุณนายม้าจะแจกอะไรเป็นของชำรวยอะเหรอ

อยู่ให้ถึงนะ

อย่างเมื่อกี้ที่เราทิ้งท้ายกันไว้คือสุดแปลกจริงพี่

โทษนะฮะเขาบอกอำเภอบางสะพานท่วมหนักกว่าครั้งที่ผ่านมาครับ
อ๋อตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างส่งเข้ามานะฮะ
บางสะพานนะผมมีผมมีบ้านอยู่บางสะพานน้อย

ดีแล้วดีแล้ว โอ้ตายแล้วคืนดีกันแล้ว

เป็นคุณปู่ท่านหนึ่งอายุเก้าสิบเอ็ดปี

คือลูกหลานตามใจคุณปู่วัยเก้าสิบเอ็ดปี

เวลาตอนตั้งศพก็ต้องมีปกติ

ก็มีเห็นไหมงานศพแปลกคุณเคยเจออะไรแปลกบ้าง
จ้างนักร้องมาร้องบ้างที่ศิลปินชอบ
แต่อันนี้จัดชนไก่วันละสองคู่คุณ

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแขกที่มาสวดศพ
แจกไก่ตีพันดีเนี่ยแปดสิบตัว

ฉันก็เขียวทำไมฉันนั่งนิ่ง

คือจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวเราได้ไปกันคุณหนุ่ม

ซึ่งมีการจัดงานศพที่แปลกกว่างานศพทั่วไป
เป็นงานศพของคุณพ่อใหญ่สุขเพชรกระโหกนะฮะ
อายุเก้าสิบเอ็ดปีอยู่ที่ ตำบลทรัพย์พระยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเนี่ย
หลังจากคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อสามมกราคมนะฮะ
บรรดาลูกหลานก็ได้จัดเตรียมงานศพแบบตามปกตินั่นแหละ
ซึ่งส่วนหนึ่งต้องจัดงานศพตามเจตนารมณ์ของพ่อใหญ่
เนื่องจากพ่อใหญ่เนี่ยเป็นคนชอบเล่นตีไก่ชอบเล่นไก่ชน
ตายแล้วยังจะทำบาปอีกเหรอวะเนี่ย

มันเป็นความชอบของเขา
แต่นี่คือเขาเป็นห่วงไก่ชนที่เขาเลี้ยงไว้พี่

คือเขาบอกว่าการที่จะแบบว่าทำให้พ่อเขานอนหลับอย่างตาหลับเนี่ย

ทำไมอะเขาบางที ก็ตายมันก็ต้องหลับ

มันจะตายตาบ

ให้จ้างไปเป็นพิธีกรภาคไก่ไปไหมคะ

นอกจากก่อนสวดจะต้องเอาไก่มาชน

ดูแลไก่ของตาที่เพาะเลี้ยงไว้กว่าสองร้อยตัว
ลักษณะก็ยังเป็นห่วงไก่มากกว่าคนอีก

หลังจากที่ตาเสียชีวิตลงเนี่ยลูกหลานจึงจัดงานในลักษณะนี้

เป็นการส่งดวงวิญญาณอย่างที่คุณตาเขาต้องการ

เรา จริง ไม่แล้วทำไมงานศพ

วันหนึ่งนะถ้าเธอไปมั่วผู้ชายขึ้นมาเมื่อไหร่นะฉันจะประจานเธอออกนอก ฉันไม่ได้อยู่ในจอฉันก็จะตามมาประจานเธอเดี๋ยวก่อน มดดำสายเหลือง ไปเรื่องสุขภาพ
ว่าซีเรียลอาหารเช้าเนี่ยมีน้ำตาลเด็กกิน
รีบทุกๆเช้าของแต่ละครอบครัวเนี่ยเขาบอกได้เลยนะคะว่ามันเป็นอาหารง่ายๆใช่ไหมพอตอน
เช้าๆเนี่ยเวลาทานก็พวกธัญพืชทั้งหลาย หรือว่าซีเรียลนะคะ เด็กๆที่รับประทานเป็นอาหารมื้อแรกของวันนี้เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็น
ความเข้าใจผิดอย่างมากว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกาย
เมื่อสถาบันสุขภาพแห่งชาติแล้วก็การสำรวจทางโภชนาการในอังกฤษ
ได้เปิดเผยว่าอาหารเช้าบรรจุกล่องหลากหลายยี่ห้อนั้น
มีปริมาณน้ำตาลเป็นส่วนผสมเพิ่มรสหวาน
เมื่อกินพร้อมกับน้ำผลไม้แล้วก็ขนมปังปิ้งทาเนย
โอ้โหแยมอีกช็อกโกแลตอีกโอ้โห
ทำลายสุขภาพมากกว่าได้คุณค่าทางโภชนาการ
คุณแม่ฟังเอาไว้เสี่ยงฟันผูอีกต่างหาก
อ้าวฟังเอาไว้โรคอ้วนอีกนี่ระวังดู
ให้มายูกินตลอดเธอฉันเห็นมายูมันกินใหญ่เลย
มายูไม่ค่อยกินพรุ่งนี้มายูไม่ยอมกินเนื้อ
บริโภคเป็นระยะเวลายาวนานอาจจะเสี่ยงโรคเบาหวานประเภทที่สองได้

นั้นการวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าซีเรียสที่เด็กกินในน้ำตาลนี้นะสิบเอ็ดกรัมนะ
กรัมเทียบเท่ากับน้ำตาลสามก้อน
ถ้าเฉลี่ย๑๐๒๖ก้อนต่อปี
จากการสำรวจ สองร้อย ครอบครัวพวกเด็กอายุประมาณ สี่ถึงสิบ ขวบ
บริโภคน้ำตาลเป็นสองเท่ามากกว่าที่ควรจะเป็น
นักวิชาการก็เลยแนะนำเด็กแต่ละช่วงอายุ
ควรที่จะได้น้ำตาลในปริมาณต่างกัน
อย่างเช่น สาม ก้อนต่อเด็ก สอง ขวบ
ก้อนต่อเด็กสามขวบ
ก้อนต่อเด็ก สี่ถึงหก ขวบ
และหกก้อนต่อเด็ก เจ็ดถึงสิบ ขวบ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่ก็ควรที่จะใช้
พลิเคชันบอกปริมาณน้ำตาลในอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
ถ้าจะให้ดีก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมทางการกิน
เลือกสารอาหารที่ให้คุณประโยชน์อย่างแท้จริง
อย่างเช่นขนมปังโฮวีดนมพร่องมันเนย

แต่ขอบอกว่าซีรีส์ที่เป็นในลักษณะของออร์แกนิคมีนะ

มันจะแพงไม่แพงแต่ว่าบางทีเนี่ยมันไม่อร่อยเหมือนอย่างที่ซีเรียลทั่วไปมันจะมีหวานหวาน แต่ มีช็อก

ซึ่งก็แปลกตอนนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้วที่เราอ่านกัน

เมื่อปีที่แล้วที่เราทำข่าวใส่ไข่กันใหม่
เขาบอกว่าเด็กที่อายุต่ำเขาอีกถังไหม
หมอโรงพยาบาลรามานะ

ปีนี้กลายเป็นเด็กห้าขวบเป็นเบาหวานกันแล้ว
ก็มันกินของหวานกันเยอะเกินไป
น้ำตาลมากไประวัง

ไม่ใช่แพ้ อ่อนบาง โอ้แพ้ผิวเธออ่อนบาง โถชีวิตเศร้าชาวเกย์ ชีวิตเศร้าชาวเกย์ ใช่ไหม
โถ ไปโดนใครก็กัดมา ไม่ใช่ น่ากลัวมาก เป็นกรดเป็นกรดเป็นกรดกัด กรดมันกัดกรดมันกัด
เอ้าช่วงหน้า ช่วงหน้า รางวัลลูกโลกทองคำนะฮะครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ใครได้
อ่าเดี๋ยวดูอันนี้มันเป็นเหมือนเส้นทางของการที่จะไปถึงออสการ์
โอเคแล้วก็น้องแมทโดนแฮ็กไอจีเป็นครั้งที่สอง
อีกแล้วเหรออีกแล้วงงมากเลยอะมันทรมานร้องไห้เลยจริงนะ
เดี๋ยวกลับมาครับ
นุนโดย All New Innova Crysta กลับมากับข่าวใส่ไข่ทำไมคุณเป็นอะไร

ทำไมยัดปากทำไมปากคุณดูสกปรก
ทำตัวเป็นมายูคุณไม่คุณนี่ซึ่งไร้มารยาท

เมียเขาฝากบอกว่าเวลาพูดกับผัวเขาเนี่ยพูดเบา
เวลาเมียเขาเนี่ยคุณนายเมย์เขาฝากว่า

อย่าไปอย่างคุณนายม้าทักทายกัญชัยสิ

ที่ดูอยู่คุณมายืนถ่ายรูปอยู่นั่นนะฮะ

เออคุณตั๊กนี่ตาละถ่ายลงเหมือนไข่หา

เป็นสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศฮอลลีวูดค่ะ
ซึ่งก็จัดที่เบเวอรี่ฮิลนะคะใน

มลรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะคะ
เมื่อวันที่ แปด มกราคมนี้นะคะที่ผ่านมา

ทางโทรทัศน์รวมทั้งสิ้นเนี่ย

ซึ่งกำลังฉายอยู่ในบ้านเรานะตอนนี้นะ
กวาดรางวัลไปเพียบเลยล่ะค่ะ

รางวัลเลยนะรางวัลนารานำชายยอดเยี่ยม

รางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยม

ที่รางวัลภาพยนตร์แอนิเมชั่น

นะซูไทเปีย นะครับก็ ก็เป็นแอนิเมชันถูกต้องไหมฮะ

รางวัลดารานำชายยอดเยี่ยมสาขา

หนุ่มนักเปียโนแจ๊ส

นะฮะนักแสดงสาว
ปากใส่ออนภาทำไมอะเมื่อกี้เธอเบะปากใส่ออนภา ฉันเห็น เห็น ตบปากไหม ผมทำ ผมทำอย่างนี้ ผมเหมือนออรับรู้ ตกลงให้ตบพร้อมกันไหม ไม่ใช่แล้วกล้องซูมพอดีว่าเธอเบะปากใส่ออนภา เหมือนอย่างเงี้ยพี่ เธอเบะปากใส่เขาอะ ฟังต่อไหม นะก็ไปหลงรักนักแสดง แล้วไงต่อ
ดาวรุ่งนะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ย

ต่างคนต่างก็ตั้งใจในการทำงาน

คนหนึ่งก็อยากจะเป็นนักเปียโนแจ๊สนะ

แต่ว่าไอ้ปัจจัยนี้มันก็เริ่มทำให้
ทั้งสองคนเกิดความระหองระแหงเกิดขึ้น
ต่างฝ่ายต่างก็เลยพยายามประคับประคอง

จะให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปจะเป็นยังไง

เพราะว่านางได้ไปเซ็นสัญญากับ

ที่เป็นคนดูแลพวกนางฟ้า

เมื่อวันที่เก้ามกราคมนี้เองนะ ไปเซ็นเป็นนางแบบ

จะเป็นดาราไงเออเล่นอยู่ที่

และงานนี้ก็ได้ช่างแต่งหน้าคู่ใจ
ซึ่งเป็นนางแบบจีจี้ฮาดิตที่มันเป็นอยู่ในตระกูล
ได้ช่างผมประจำตระกูลของคาเนเชียน
แต่ก็มีหลายคนบอกว่านางดูแบบว่าดอบไปนะ
ก็บอกนี่เนี่ยช่างเนี่ยช่างหน้าช่างผมเนี่ยดูดอบไปนะ
เอาดอบอะไรกันก็ดูออกสวยขนาดนั้นไปเมาส์มอยโดเอ้ย

ก็จะ go inter เลยคราวนี้ go inter ชุดก็เป็นชุดกระโจมอกสีขาวสวยดี
ชุดนางสวยเนอะนางหลวยชุดของอันนี้
ชุดของรู้สึกว่าจะเป็นของ

เวียกับเบลล่า คือระหว่างนี้หาข่าวอยู่ไงก็เลยต้อง
พูดพอกันเลยอีนี่ก็กินอาหารอยู่ใน
รายการอีนี่ก็นั่งเมาส์เขาจนกระทั่ง

ทั้งนั้นเลย ก็เลยพยายาม โอ้ย หาให้เจอ นี่

สองคนนี้เขายังไม่ยอมแบบว่ายอมรับเป็นแฟนกันสักทีนึง
คือสถานะก็น่าจะเริ่ม พี่ฮะพี่ปิดพี่ปิดโทรศัพท์ก่อนได้ไหมฮะ
นี่นะพวกแก่นี่นะมันช่างแบบว่าแบบเสี่ยมทุกเรื่อง
พี่สั่นมันไม่ได้ดังกริ้ง
เลวนะ พี่รับเลยไหม
ไม่รับ มีมารยาท อุ้ยทำไมสองคนเราสองคนไม่มีมารยาทเหรอ
มีไหมล่ะ คุณผู้ชมดูสิมีไหมล่ะ
คือเวียกับเบลล่าเนี่ยก่อนหน้านี้หลายคนจับตามองว่า
ยังกักปากแข็งไม่ยอมรับกันสักทีนึงว่าเป็นแฟนกัน
แม้ฝ่ายชายพยายามจะสร้างความประทับใจด้วยการขับรถไปเซอร์ไพรส์ระหว่างที่
เบลล่าอยู่กับแก๊งเพื่อน ไม่หมดเท่านี้วันรับปริญญาหนุ่มเวียร์ก็หอบดอกไม้ไปร่วมแส
ความยินดีปิดท้ายด้วยการโพสต์รูปสาวเบลล่าในอินสตาแกรมพร้อมกับอวยพรวันเกิดอีกด้วยนะครับล่าสุดโพสต์รูปของที่เบลล่าให้พร้อมแคปชั่นโดนใจว่า
ขอบคุณนะจะเก็บไว้อย่างดีงานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เลยตามรุ้น
เขาให้อะไรกันเหรอแองจี้ เป็นฮูออฟมาจากญี่ปุ่น จากญี่ปุ่น จากไอ้วัดอะไรนะที่คุณนายม้าไปโพสต์ เออนั่น พวงกุญแจเหรอ ของขลัง เครื่องรางแบบญี่ปุ่น อาซากุสะ
ฉันถูกลอตเตอรี่ที่ญี่ปุ่นนะว้ายเธอถูกเท่าไหร่อะ
ก็ตอนแรกเนี่ยนะฮะมีคนแฮ็กไปเนี่ยมีคนตามคุณ
คุณแมทอยู่เนี่ยล้านหกแสนคน
แล้วพอแฮกพอแฮกไปเนี่ยก็ลบรูปเขาหมดเลย
แล้วหลังจากนั้นเธอก็มาเปิดไอจีใหม่

ล้านห้าโดนแฮ็กอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ตอนนี้นางก็เลยมาเปิดใหม่แล้ว โดนอีกแล้ว ทำไมนางเปลี่ยนรหัสเหรอยังไง โดนแฮ็กไอจีเพราะคุณแม่โดนคนแรกในประเทศไทย ประกาศไงของฉันน่ะ เนี่ยนะฮะเขาก็เลยมีการ
ของรูปที่เธอลงนะฮะรู้แต่ว่าด่าคนที่แฮ็กไอจีของเธออย่าง
แซบเลยมันจะเป็นดอกจิก แขกตี้ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย คือก็ นางโกรธนางโกรธ นางนาง เป็นเราเราก็โกรธสองสามรอบก็ยังแบบว่ามาแฮกของนางอยู่นั่นน่ะนางก็ต้องโกรธสิ เนาะ พรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่นะฮะ หลังเดินหน้าประเทศไทย เดี๋ยวเที่ยง นะ โอเค